ไปขอขอพรอย่างเดียวไม่พอ
ไปขอหลวงพ่อให้ช่วยตามหาสิ่งที่รักหายไป
เขาบอกว่าเต่าหายเลยต้องไปบนหลวงพ่อครับ
นี่ เต่าตัวนี้นี่แหละครับ

บอกสายพันธุ์มันก่อนมันคือเต่ายักษ์ซูคาต้า

ส่วนชื่อของมันมีชื่อด้วยเจ้าเต่าตัว เนี้ย ชื่อว่าเจ้าฉีเคอะ อ่า ค่ะ เฮ้ยชื่อเนี่ยมันคุ้นๆนะ นะถ้าใครรู้จักกันดีในยุคเก้า
นี่ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเป็นสัตว์รัก
สัตว์เลี้ยงที่แสนรักของครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งในอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี

วันก่อนฉีเขอะถูกน้ำพัดหายไปในช่วงกลางดึก

เออแต่มันโดนน้ำซัดหายไป
โอ้โหเจ้าของก็คือคุณวุฒิชัยศรีวันนา
ตกใจมากแล้วใจคอไม่ค่อยดี
เดี๋ยวนะฉี่เคอะเนี่ยตัวไม่ได้เล็กนะ

ใช่อย่างนี้หาไม่เจอทำยังไงก็ไม่เจอ
ตัวเธอก็เลยไปขอบนต่อหลวงพ่อเคลือบ
เกจิชื่อดังแห่งวัดหนองกระดีนอก
ขอล่ะขอให้กลับมาทีฉีกเถอะ
กระทั่งเมื่อนายวุฒิชัยตัดสินใจออกไปตามหาเจ้าฉีเคอะอีกครั้ง

เจอฉี่เคอะมันนอนนิ่งอยู่ที่ร่องน้ำ
ห่างจากบ้านไปสักหนึ่งกิโลเมตร
โอ้ก็ไกลอยู่นิดนึงนะ
กับเต่าที่แบบตัวใหญ่คืบคานคืบคานไปแบบนี้

เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปแก้บน
ก็เตรียมเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนกับหลวงพ่อเคลือบ
ตามที่บนบานสารกล่าวมันเอาไว้

บางทีเนี่ยคนที่สัตว์เลี้ยงหายหรืออะไรเนี่ย